ไปดูเรื่องของหนุ่มกันหน่อยดีกว่า
ช่วงนี้เขามีเกณฑ์ทหารกันไปอย่างที่ทราบนะคะ
หน้าที่ของเหล่าทหารนี่นะคะ

ก่อนหน้านี้ผ่อนผันมาหลายรอบแล้วค่ะ

ก็ตัดสินใจสมัครเข้ารับใช้ชาติกันไปเลยละกันนะ
ผ่อนผันมาห้าครั้งแล้วนั่นเองนะคะ

ก้าวจิรายุได้เดินทางไปที่วัดอยู่ดีบำรุงธรรม

เพื่อตรวจคัดเลือกทหารกองเกิน
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ

เขาตัดสินใจสมัครเข้ารับใช้ชาติไปเลย

มาถึงก็ยื่นเอกสารสมัครตรวจร่างกายค่ะ
ตอนนี้หลายคนก็รอกันอยู่เพราะว่ามีจับมีอวดหุ่นไหม
ขอดูหน่อยอะไรยังไงนะคะพี่ป้านาอาก็ลุ้นกันอยู่นะคะ
ถือว่าเป็นสีสันของทุกปีอะถอดแล้วก็ตามภาพที่เห็นเลยจ้ะ
พอได้กรุบกริบหลังจากยื่นเอกสารแล้วก็ตรวจร่างกาย
พบว่านุ่มก้าวเนี่ยเขาว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพค่ะคุณผู้ชม
หลักก็คือผลตรวจสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของ
คลื่นไฟฟ้าหัวใจไม่ปกตินั่นเองนะคะ
ก็คือยังไม่แข็งแรงพอที่จะรับราชการทหารได้นั่นเองค่ะ
เนื่องจากว่ามีอาการป่วยก็คือจัดอยู่ในบุคคลประเภทสาม
แล้วก็ไม่สามารถบำบัดให้หายได้ภายในสิบวันอย่างนั้นตามกฎของเขา
ทำให้ครั้งนี้ค่ะหนุ่มก้าวก็ไม่สามารถสมัครรับใช้ชาติได้
ตามที่ตั้งใจเอาไว้ส่วนปีหน้ามาใหม่นะคะ
เพราะว่าก้าวเองเนี่ยก็พร้อมจะรับใช้ชาติอยู่แล้วน้องบอกไว้
หากว่าผลตรวจในร่างกายขัดต่อการรับราชการจริง
ก็ขอให้เป็นเรื่องการพิจารณาของเจ้าหน้าที่อีกครั้งค่ะอะฟังก้าวจิรายุจ้ะ ผมก็ไป
ตรวจร่างกายตามปกตินั่นแหละครับแล้วมันก็มีเรื่องของขึ้นไฟฟ้าหัวใจ
มันก็ผิดปกติแหละ นิดนึงอะไรเงี้ยครับ แต่ก็เขาก็ต้องพิจารณาว่ามัน มันส่งผลต่อการฝึกหรือเปล่าเหมือนเขาอยากที่จะให้เราไป
เช็คอีกรอบหนึ่งปีปีหน้าค่อยกลับมาอีกทีเพื่อความชัวร์อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นการทำหน้า
ของชายไทยเนาะ ใช่ค่ะปีหน้าก็ว่ากันใหม่แล้วกันคุณผู้ชมค่ะ